คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยฝนเริ่มจะตกหนักขึ้นในหลายพื้นที่แล้วนะคะ
ขับรถขับรายิ่งตอนกลางคืนขอให้เพิ่มความระมัดระวังให้มากเลย
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
พ่อแม่ลูกนะคะกางร่มกันมา๓คนเลยนะ
มือกันข้ามถนนจะไปกินอาหารร้านฝั่งตรงข้าม
ปรากฏว่ามีรถกระบะค่ะซิ่งมาด้วยความเร็วเลย
แล้วก็พุ่งชนทั้งสามคนกลางถนนอย่างจัง
เสียชีวิตทันทีทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านบึงแกลงขาเข้าค่ะ
รถกระบะอีซูซูสีแดงจอดอยู่เลนขวากลางถนน
สภาพรถอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะกระจกหน้านี่แตกเลย
แล้วก็ด้านหน้าบุบด้วยส่วนตัวรถเนี่ยนะคะ
คร่อมร่างของนางลำดวนศรีสะอาดวัยหกสิบเจ็ดปี

ใกล้ใกล้กันมีร่างชายอีกสองคนค่ะ

แล้วก็นายสุธีพลศรีสะอาดลูกชายนะคะ
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตทั้งสามคน
พ่อแม่ลูกแล้วแต่ว่าไม่ทันจริง
เสียชีวิตทันทีทั้งสามคนในที่เกิดเหตุค่ะ
คนขับรถกระบะที่พุ่งมาชนก็คือนายนัทธวุฒิครูศรีนะคะ
คนนี้เขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝนมันตก
เขาเลยมองทางไม่ค่อยเห็นแล้วมันก็ค่อนข้างมืดเนี่ยค่ะ
ก็เลยพุ่งชนทั้งสามคนอย่างจังเลย
ทีนี้พยานที่เห็นในที่เกิดเหตุคือนางสาวสายใจนุ่นขาว
เล่าให้ฟังว่าก็เห็นผู้เสียชีวิตสามคน
พ่อแม่ลูกเนี่ยเดินข้ามถนนกลางร่มกันมาจากฝั่งตรงข้าม
ตั้งใจคงจะมาทานร้านอาหารฝั่งนี้นี่แหละ
แล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงดังโครมดังสนั่นกลางถนน
พอหันไปดูก็เห็นว่าโดนรถชนไปแล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ได้คุมตัวนายนัทธวุฒิคนขับรถกระบะ
ดำเนินคดีในข้อหาขับรถชนคนตายที่โรงพักบ้านบึงค่ะ